ส่วนที่จังหวัดตราดนะคะเป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวค่ะ
ผัวรายหนึ่งนะคะบอกคือฉันเนี่ยอยากทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
ฉันอยากจะเปิดเพลงเสียงดังมันก็เรื่องของฉันแต่เมียก็เข้าไปบอกว่า
เปิดเพลงเสียงดังแบบนี้แล้วลูกจะเรียนออนไลน์ยังไงโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
โวยวายขึ้นมานะคะทำลายข้าวของนะคะเอาพาคุณผู้ชมไปดูช่วงที่ตำรวจเข้าไปรวบตัวค่ะ
ไม่ยอมให้
เจ้าหน้าที่ก็ควักบัตรออกมาแสดงก็แล้วก็ยังไม่ไปกับตำรวจอ้างว่าผมปกติดีไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนหลังจากพูดคุยเกลี้ยกล่อมสักพักใหญ่ๆตำรวจเห็นว่าน่าจะคุยกันดีๆไม่ได้แน่ๆเลย
ก็เลยต้องเข้าไปชาร์จรวบตัวไว้ได้นะคะ
ก่อนที่ตำรวจจะไปค้นภายในบ้านค่ะ
ไปเจออุปกรณ์การเสพยาเสพติด
ซุกซ่อนอยู่ในลำโพงเครื่องเสียงในห้องนอนนั่นแหละ
ควบคุมตัวไปสถานีตำรวจภูทรเมืองตราด
ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายต่อไปนะคะ
มีอุปกรณ์การเสพแล้วใครเสพล่ะ
ก็ต้องดูนะคะว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงหรือเปล่านะคะ
สอบถามภรรยาค่ะภรรยาเปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุสามีเปิดเพลงเสียงดังอยู่หน้าบ้าน
เดินไปบอกเบาเสียงเพลงหน่อย
ลูกกำลังเรียนออนไลน์อยู่
หลังจากนั้นพอลูกเรียนไม่ได้
ลูกก็เลยตัดสินใจเข้าไปอาบน้ำค่ะ
ระหว่างนั้นนะคะตัวนางอังคณาก็
เกิดความกระวนกระวายใจไม่รู้จะดูลูกดูผัวเนี่ยนะคะ
ก็เดินไปเห็นลูกอีกว่าลูกสาวไม่ยอมอาบน้ำ
ฟองน้ำอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
ก็เลยเริ่มโมโหค่ะใช้มือตีลูกสาว
แต่พอสามีเดินเข้ามาเห็นว่าตีลูกสาวเอาทะเลาะกันอีก

ก่อนที่สามีจะง้างมือทำท่าเหมือนจะตบ
ตกใจค่ะวิ่งออกไปหยิบมีด

ก็เลยคว้าโทรศัพท์แจ้งตำรวจนะคะ
นางสาวอังคณาเล่าต่อว่าสามีเคยติดยาเสพติด
มีอาการโมโหร้ายด่าเธอด่าลูก

เคยถูกตำรวจจับมาแล้วตั้งสองครั้ง
อยากฝากบอกสามีเลิกเล่นยานะ
เพราะมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย

ก็น่าจะยังคงตกค้างทำให้มีอาการเบลออยู่นี่นะคะ